อดีตนักแสดงหนุ่มนะคะทีภูมิธนวัฒน์นะคะอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ที่ตอนนี้เนี่ยป่วยด้วยหลายโรครุมร้าวนะคะ
ทั้งวรรณโรคทับตับแล้วก็ต่อมน้ำเหลือง
ตอนนี้ตัวเองพักอาศัยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากอยู่กับแม่
ที่ก็มีโรคประจำตัวรุมร้าวเช่นกันเมื่อไม่เมื่อไม่กี่วันก่อนค่ะ
เจ้าตัวได้โพสต์คลิปบอกว่าตัวเองอาการไม่ค่อยดี
แย่ลงเรื่อยไม่รู้จะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่
แต่ไปมาคุณมีกระแสข่าวว่าคุณทีเนี่ยย้ายไปอยู่บ้านหลังใหญ่
มีรถยนต์จอดอยู่หน้าบ้านด้วย
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าว
เจอกับคุณทีแล้วก็คุณแม่
คุณทีบอกว่าตอนนี้อาการดีขึ้นค่ะ

ส่วนรถยนต์ที่เห็นเนี่ยเป็นรถของตัวเองจริง
แต่รอโดนยึดเพราะไม่ได้ส่งมาหลายงวดค่ะ
ส่วนบ้านหลังใหม่นี้ค่ะมีคุณป้าใจดีเขาเมตตาให้เช่าเดือนละ สองพัน บาท
ส่วนข้อสงสัยเรื่องเงินบริจาคนะคะเจ้าตัวบอกว่า
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณเจ็ดหมื่นบาท
แต่ก็อยากให้สังคมเข้าใจว่าเป็นเงินที่เขาต้องใช้ดำรงชีพค่ะ
เจ้าของบ้านเวทนา อยู่ช่างสองพันมีทุกอย่างให้
ที่เห็นไม่ใช่ของทีกับแม่เลย
รถที่จอดอยู่นั่นของที่จริงแต่ไม่ได้ส่งมาสามสี่เดือนแล้ว
ก็เราก็ไม่ได้พอมีเงิน เงินบริจาคได้ หกหมื่นกว่า
แต่ว่าอยากให้ทุกคนมองว่า มันเป็นค่าใช้จ่ายค่าเช่าบ้าน
ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าส่วนกลาง ค่าอาหารของแม่ กับลูก ค่าโทรศัพท์ ค่ายา อืมก็มีค่าใช้จ่ายจิปาถะต่างๆนะคะค่ะ
วกกับตอนนี้เนี่ยทางคุณทีกับคุณแม่เอง
เข้ามาเสริมด้วยแล้วทั้งคู่เองก็ป่วยด้วยนะคะ
หลายคนก็อาจจะสงสัยแล้วว่าย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่